คุณผู้ชมคะร้อนตลอดทั้งวันนี้คงจะหนีไม่พ้นนะคะสำหรับประเด็นของแพทย์นับประพา
หลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า
จะขอทำหน้าที่แม่ของน้องเรสซิ่งให้ดีที่สุดแล้วหน้าที่ภรรยาล่ะ

ก็เลยต้องโทรไปถามผู้จัดการส่วนตัว
ได้ความว่าเบ้นเองทราบข่าวแล้วนะคะ

หากมีความเคลื่อนไหวจะแจ้งให้ทราบ
แต่ว่าถ้าลองไปสำรวจในโลกโซเชียลเนี่ย
ปรากฏว่าเบ้นได้เข้าไปแซวภาพที่แพทย์ลงกับลูก
ว่าทำไมลูกเหลือครึ่งตัวคือแซวแบบขำอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ให้ฝ่ายชายง้อภรรยาอีกที
งานนี้จะออกหัวออกก้อยไม่รู้
รู้แต่ว่าแพทย์เองก็ยืนยันว่าขอเป็นซิงเกิ้ลมัม
และย้ำว่ายังไงเบ้นก็เป็นพ่อที่ดีของเรสซิ่งค่ะ
จากวันนี้เป็นต้นไปก็เลยจะไม่พูดถึงเรื่องของพี่เบ้นแล้ว
แล้วก็หน้าที่ของแพทย์ตอนนี้ก็คือเป็นแม่ของน้องเรส
ก็รอถ้าจะคุยก็คงค่อยว่ากันว่าจะคุยแบบไหน
ไม่กดดันแล้วค่ะอย่างที่บอกมันสบายใจมาก
แพทย์รอรอการพูดจา
ที่มันชัดเจนอย่างนี้มานานแล้ว
เขาจะไม่ได้พูดกับแพทย์โดยตรง
แต่พูดผ่านสื่อสักช่องทางนึง
มันก็ดีแล้วมันก็เป็นคำตอบให้แพทย์ได้แล้ว
เขาก็ยังเป็นพ่อของเลส
แล้วแพทย์ก็รู้ว่าเขาทำหน้าที่นี้ได้ดีมาก
นี่ก็เป็นคำยืนยันจากแพทย์นับประพานะคะ
ซึ่ง จุดคลายแม็กซ์เนี่ยมันคือก่อนหน้านี้
คุณเบ้นเองเคยออกไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ว่ารู้สึกอึดอัดกับสื่อนึง
ว่ารู้สึกอึดอัดทุกครั้งที่แพทย์นับประพา
ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสถานะความสัมพันธ์
ระหว่างเบ้นกับแพทย์ว่าสถานะตอนนี้เป็นอะไรยังไง
ซึ่งพอแพทย์เองเนี่ยได้ดูการให้สัมภาษณ์ได้ติดตามการให้สัมภาษณ์
ก็นี่แหละค่ะเขาก็บอกว่านี่แหละคือสิ่งที่มันชัดเจนที่สุดแล้ว
และนี่ก็คือการตัดสินใจของแพทย์นับประพา
คือตอนนี้แพทย์บอกว่าขอโฟกัสที่ลูกนะ

บอกกับแพทย์ว่าหน้าที่ของการเป็นแม่เนี่ย
ว่าแบบนี้สตรองของจริงนะจ๊ะ
ก็หลายคนก็ตั้งใจเลี้ยงดูลูกตัวเองกันต่อไปนะคะ

สำหรับเรื่องในครอบครัวแบบนี้นะคะคุณผู้ชมต้องเป็นกำลังใจให้นะ